มาดูอีกหนึ่งครอบครัวค่ะพี่เต๋าสมชาย

สนานมากนะคะนี่นานทีปีหนจะใส่ทรงใส่สูตรลูก
สาวลูกชายแปดขวบเก้าขวบมานะคะ
เมาส์กันดีกว่านะคะว่าภรรยาสวยจังเลยพี่เต๋า

พี่เต๋าสมชายแล้วก็ครอบครัวกันค่ะ
วันนี้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นวันของเด็กนะครับ
แต่ว่าผู้ใหญ่ก็ต้องจัดนิดนึง

ดูตั้งแต่ลูกเด็กฮะ

ดูอีกนิดนึงผมว่าผมเล่นได้เลย

พี่ได้นะ พี่ยุ้ยดูดิพี่เต๋อ เดี๋ยวพี่จัด
ให้ เดี๋ยวพี่จัดให้
ไม่คือที่จัดให้นี่คือกระทืบ
หนูไม่เคยดู ยังไม่เคยไปบ้านเขา
ถามพี่ยุ้ยเมียเขาสิ